เป็นทุกข์ของเจ้าของร้านเลยคุณผู้ชมฮะ

ปรากฏว่าลูกน้องน่าจะไปก่อปัญหาก่อเรื่องไว้
คู่อริของลูกน้องตามมาถึงร้านเลย
มาถามหาตัวลูกน้องคนนี้ แต่ถามก็เจ้าของร้าน ครับ
เฮ้ยพายไอ้นั่นมาหน่อยดิเจ้าของร้านเขาบอกเขาไม่อยู่
แล้วทำไง ทำยังไงล่ะเนี่ยมาแล้ว ลงมาจากกระบะปุ๊บ
เฮ้ยไม่ใช่สองคนนี่นะสามละ มาเพียบ
สี่ละห้าแล้วโอ้โหมา หลายคนเลย
เท่าที่เห็นนี่ก็ห้าคนมีทั้งกระบะและมอเตอร์ไซค์ครับ
มาถึง นี่ไงเข้าไปหาเจ้าของร้านก่อน

พอเจ้าของร้านบอกลูกน้องไม่อยู่ทำยังไงดีล่ะ
กลุ่มชายชะกันมาล็อกคอเจ้าของร้านขึ้นไปเลยฮะ เอา
พาขึ้นกระบะไปไปทำร้ายทั้งชกต่อยแล้วก็ขู่ด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ายังไม่เอาลูกน้องมาอีกนะเดี๋ยวจะทำร้ายเพิ่มครับ
นี่เกิดขึ้นช่วงเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ที่หน้าร้านขายต้นไม้ที่ตำบลเนินหินอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เจ้าของร้านอย่างคุณธนาอายุ ยี่สิบแปด ปีเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้
เขาอะไปซักผ้าในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งก็มีลูกน้องขอติดรถไปด้วย ครับ
เขาก็เห็นนะว่าลูกน้องกับฝั่งคู่กรณีก็คือหนึ่งในกลุ่มที่มากับกระบะเนี่ยมีเรื่องทะเลาะกันแต่ตัวคุณธนาที่เป็นเจ้าของร้านเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามีอะไรก็เห็นลูกน้องก็แยกย้ายกัน
กลับ ตอนที่อยู่ใกล้กับร้านขายต้นไม้มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถตามมามาวนดูลาดเหลาก่อน
แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นกลุ่มวัยรุ่นก็มาแล้วยกพวกมา
มาในกระบะและมอเตอร์ไซค์มาตามคลิปเลย ลูกน้องเขาเนี่ยหนีไป
ซวยเขาสิ คุณธนาก็เลยโดนแทนครับ
ผมมาเปิดร้านขายต้นไม้ปกตินี่แหละ เขาก็มาเรียกผม อ่า
บอกได้ พาไปได้ไปเลยเนี่ยเดี๋ยวผมบอกทาง
แล้วผมขับรถตามไป ไม่ได้มึงขึ้นรถไปกับกู

ไม่ได้มันเดี๋ยวกูจะกระทืบมึงไปฝากมัน

โดนไปแทนครับโดนแทนลูกน้อง

เขาก็กลัวนะจะเกิดความไม่ปลอดภัยกับตัวเองและครอบครัว

แล้วโดนแก๊งเงินกู้ตามมาทวงซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริง
แล้วคุณธนาก็บอกไปแจ้งความไว้แล้วครับส่วนภรรยาของคุณธนาครับ
ชื่อนางสาวอารยาอายุสามสิบเอ็ดปียืนยันว่าเธอไม่รู้จักนะไม่รู้จักกับกลุ่มที่ก่อเหตุมาก่อน
มองว่ามันไม่ถูกต้องที่ลูกน้องของธนาไปก่อเหตุ
แต่จู่จะมาเอาเรื่องกับธนาไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้วมัน
เป็นเรื่องส่วนตัวและเกิดขึ้นนอกเวลางานด้วย
ตอนนี้เป็นห่วงความปลอดภัยของครอบครัวเธอ
อยากให้ตำรวจเนี่ยไปจับคนร้ายมาให้ได้โดยเร็วเลยครับ
ซึ่งดูจากกล้องวงจรปิดเห็นรถก็ชัดอยู่นะ
เห็นสีรถเห็นกลุ่มคนที่ลงมาไม่ได้ปิดหน้าปิดตาอะไร